ช่วงนี้พูดถึงฮีโร่กันบ้างดีกว่านะครับ
คนที่เขาออกมาช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ถ้าพูดถึงฮีโร่เลยเนี่ยคุณชิสาคุณนึกถึงใคร?

ซุปเปอร์แมน แบทแมน เยอะแยะมากมายอะแล้วน้องใบตองคุณมีไหม ใช่ ก็ได้
ถูกรวบรวมเอาไว้ที่สุโขทัย
ไม่ใช่จอห์นวิก

ดูดีนี่มันซุปเปอร์ฮีโร่เมืองไทยเลยนี่คะคุณ
เอางั้นข้ามไปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคุณผู้ชมนะ
มีเยอะแยะมากมายผมแซวเล่นนะ
จริงมีพี่บินบรรลือฤทธิ์นี่ไงเขาวาดเป็นรูปเอาไว้
พี่ตูนบอดี้แลมจ่าแซมก็มีคือมีเยอะแยะเลยครับคุณผู้ชมครับ
ภาพเหล่านี้นะเป็นภาพฮีโร่เมืองไทยที่อยู่ที่วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ไปถามท่านนี้ครับพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรเจ้าอาวาสวัดหนองทอง
ท่านก็เล่าว่านำโอ่งและหายที่ได้รับบริจาคจากญาติโยมนี่แหละฮะ
มาล้างทำความสะอาดก่อนแล้วทาด้วย สีทอง จากนั้นมาเรียงราย คุณหมอ เนี่ยนะครับผมซึ่งพระอาจารย์ก็ได้ทำ ถวาย
เขาบอกว่ามีเป็นพันใบเลยนะครับเพื่อมาสร้างความสวยงามให้กับวัด
แล้วก็เป็นกุศโลบายให้ชาวบ้านเข้ามาถ่ายรูป แต่ทาสีอย่างเดียวไม่พอ
อย่างนี้ดีกว่าวาดรูปฮีโร่เมืองไทยคือคนที่เขาเคยสร้างคุณงามความดีเอาไว้
ให้เห็นกันเป็นประจักษ์วาดไปเลยแต่ละคนแต่ละคนซึ่งมีใครบ้าง
พี่บินก็มีที่ผมบอกว่าเหมือนจอนวิก
นี้แบบแจกเงินน้ำท่วมช่วงโควิดก็ไปหลายพื้นที่
พี่ตูนบอดี้แลม เขาบอกว่าไม่ได้มาคนเดียว
พี่ตูนเนี่ยนี่ต้องไปเป็นคู่เขาบอกว่ามีภาพของคุณก้อยรัชวินด้วย
คู่รักนักวิ่ง ยังมีอีกหลายรูปนะครับ
อย่างอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ก็มีเหมือนกัน
นี่เขาบอกว่าไม่ได้แค่วาดภาพลงไปเท่านั้นนะ
ใต้ภาพเนี่ยก็ยังเขียนไว้ด้วยว่าคุณงามความดีของเหล่าฮีโร่
ที่เขาวาดภาพลงไปที่ทำให้กับประเทศไทยมีอะไรบ้าง

แล้วก็เวลาคนที่เขาไปดูภาพเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ไงว่า
อเขาทำความดีอะไรให้กับประเทศไทยของเรา
แล้วก็ทำไมถึงต้องมาวาดเอาไว้ให้เรานั้นจดจำนะครับ
อยากลองไปดูก็ไปกันได้ที่วัดหนองทอง
หมู่สิบเอ็ดตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
โอ้โหดีมากเลยนะ
นี่ท่านผู้ว่า เยอะแยะมากมายหลายรูปเลยนะฮะ
อดีตผู้ว่าเชียงรายนะคะก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้
บุคคลสำคัญคนที่ทำเพื่อประเทศชาตินะคะ
ดูแล้วแต่ละคนแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
อย่างถ้าพูดถึงพี่บินรูปแรกที่เห็นเนี่ย

ถ้าไปกับคู่พี่น้องใช่ไปกันตลอด

ก็แยกไม่ออกคนไหนคนไหนบินคนไหนไทย
ต้องขานชื่ออะไรแบบนั้น

เราเห็นแล้วจะได้เอาเป็นแบบอย่างเป็นกำลังใจต่อไปด้วยนะคะ